เกี่ยวกับข่าวที่ว่ามันระบาดออกมาว่า
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาโดนยิงตาย

บอกว่าที่โคราชตอนนี้
สพหมูศรีกับสพปากช่องเนี่ยนะคะ
มีคนโทรศัพท์ไปสอบถามกันเยอะมากว่า

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านเลขที่ ห้าแปด

พบว่ามีผู้เสียชีวิตสามราย

ทราบชื่อว่านายสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
เข้าที่ลำตัวห้านัด
กระสุนตัดคั่วหัวใจแล้วก็อีกสองคนถูกยิงด้วยเช่นกัน
ปรากฏว่าเข้าไปตรวจสอบที่บ้านแล้วไม่ได้เป็นความจริงเลยนะคะ
แต่เป็นข่าวออกมาทำให้ที่โคราชนี้เขาวุ่นวายกันมากเลย
ไปเช็คแล้วไม่เป็นความจริง นะคะ เลย นิดแม้แต่นิดเดียว
ไลฟ์ด้วยเฟซบุ๊กบอกไม่ได้เป็นอะไรยังมีชีวิตอยู่
คือ แล้วก็ทำหัวหัวข่าวเนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์ด้วย
ฉบับหนึ่ง ใช่เป็น บอกได้มั้งไม่เป็นไรมั้งเดลิ

ทำไมเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร จริงเห รอ ขนอง สิงห์ขนองนา
หรือเขาได้ไลค์เขาได้อะไรแล้วเขาแฮปปี้เหรอ?

ทำอยู่ตลอดเลยอะทำเราเห็น
บางทีไม่พวกนี้มันลองวิชาบางทีมันแบบพวกอวิชา

แต่ไม่ใช่เลยนะคุณเอาหัวหนังสือเขามาทำแล้วก็ทำให้เขาเสียหาย
ตัวคนที่ทำเนี่ยสาบแช่งใช่